เอาเรื่องของโควิดสิบเก้ามันส่งผลกระทบใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมครับบางทีจากที่เคยคิดใหญ่

อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
แม่ค้าเขาบอกว่าปรับกลยุทธ์สู้โควิด
กุ้งตัวละสองบาท
นี่ ตัวละสองบาทนะฮะ
นางสาวสุธิชาศรีธรานนท์นะครับ
อายุสามสิบปีเป็นเจ้าของร้านขายอาหารทะเลชื่อ
ทะเลเสริงสางที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
กลยุทธ์การตลาดให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจยุคโควิด สิบเก้า
ด้วยการจัดโปรโมชั่นขายกุ้งในราคาตัวละสองบาท
ผมแม่แม่ค้าเขาก็แม่

แม่ค้าคนสวยบอกว่าที่ร้านขายอาหารทะเลหลายประเภท
มีปูหมึกกุ้ง
นี่เดี๋ยวพูดช้าเดี๋ยวพูดผิดนะ

จึงมีไอเดียประกาศผ่านสื่อออนไลน์เลย
จัดโปรโมชั่นกุ้งตัวละสองบาทนะฮะ
เพื่อให้ชาวบ้านทุกระดับเนี่ย
สามารถมาจับจ่ายซื้อหาไปทำกินกันได้แบบสบายกระเป๋านะครับ

ขายดีเชื่อไหมผมบอกไง
จากที่เคยคิดใหญ่ลองคิดเล็กลงบ้าง

ตอนนี้เนี่ยกุ้งไม่พอขายแล้วคุณผู้ชม

กุ้งตัวละสองบาทนะเป็นราคาที่จับต้องได้
เห็นประกาศผ่านสื่อออนไลน์แล้วแล้วก็

ให้คนในครอบครัวกินฮะ

เป็นการเพิ่มโอกาสคือให้โอกาสตัวเองด้วย

ให้โอกาสลูกค้าคนจนที่เขาไม่ได้มีกระตุ้งกระตังเยอะนะคะ
ในการซื้อ สอง บาท สี่ บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ